นี้ครบหนึ่งสัปดาห์นะคะเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าพลัดหลงกับคณะค่ะ
ในป่าเลื้อเขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงล่าสุดพบตัวแล้วนะคะ
พบตัวแล้วและปลอดภัยดีนะคะทุกคนดีใจมากที่ช่วยค้นหากันครบหนึ่งสัปดาห์นะคะ
นายปัชฉิมการะเกดหรือเอ๊ะค่ะอายุสี่สิบสองปีค่ะ
พนักงานพิทักษ์ป่าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่สลเจ็ดคลองตะเคียนอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
คือหลงกับคณะที่เดินด้วยกันตั้งแต่เจ็ดเมษายนในพื้นที่ป่าลึกบริเวณเขาหนองแม่นาอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
นี่ค่ะเราทำแผนที่ให้ดูเลยคือเขาไปทำภารกิจกันนะคะ
สำรวจเส้นทางท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เพื่อจะลงไปในเส้นทางคลองตะเคียนอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก
ตามเส้นทางแบบนี้นะคะเช้าวันนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่สลแปดหนองแม่นา
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อและเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากพิศนุโลกและเพชรบูรณ์
เขาก็จัดกำลังเจ้าหน้าที่เป็นร้อยค่ะคุณผู้ชมเป็นร้อยนาย
ก็ออกค้นหาตามเส้นทางหนองแม่นาบ้านมุงนะคะแบ่งทีมค้นหาเป็นแปดทีม
ละสิบคนเดินเท้ากันแบ่งพื้นที่กัน
อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงพื้นที่กว้างมากคุณผู้ชมคะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ไร่อะค่ะ
ก็ต้องใช้เจ้าหน้าที่ค่อนข้างเยอะในการเดินเท้าค้นหา คุณนฤทธิ์บุญนิ่มทีมข่าวของเราร่วมเดินทางไปด้วยนะคะ
ร่วมเดินทางไปกับทีม รถจักรยานยนต์วิบากค่ะนี่ค่ะทีมนี้นะคะ
ก็ต้องขึ้นเขาเส้นทางมันจะลาดชันหน่อยระยะทางสิบหกกิโลใช้เวลาเป็นชั่วโมง
ก็จะไปที่ศูนย์บัญชาการส่วนหน้าเป็นจุดที่คณะเจ้าหน้าที่และนายปัจฉิมตั้งต้นออกเดินสำรวจเส้นทางธรรมชาติเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนนะคะ
นี่นะคะทีมข่าวของเราไปกับทีมรถจักรยานยนต์วิบาก
จุดตรงนั้นเนี่ยเรียกว่าทุ่งนางพญา ก็จะเดินไปที่จุดคลองตะเคียนจังหวัดพิษณุโลก
ระยะทางยี่สิบกว่ากิโลนะคะ คือถ้าขับรถเนี่ยอ้อมภูเขาเป็นร้อยกิโลค่ะคุณผู้ชม
จนตอนเที่ยงทีมข่าวกับเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังรอข้อมูลจากทีมค้นหาที่เดินเท้าเข้าป่าไปก่อน
ปรากฏว่าโอ้โหข่าวดีจริงๆได้รับข่าวดีจากวิทยุสื่อสารแจ้งว่าเจอแล้ว
นี่นี่เขากรีดร้องกันแบบนี้คือเจอแล้ว
ดีใจกันเลยเจอนายปัชฉิมแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ด้วยนะคะ
ทุกคนกระโดดชัยโยดีใจกันนะคะ เจอเหรอ เจอไหม เจอเจอที่ไหนเจอที่ไหนเจอที่ไหน เปลี่ยน เดี๋ยวจะดีเลยข้อความให้เปลี่ยนแล้วมียังมีชีวิตอยู่หรือไม่เปลี่ยน ทราบเปลี่ยนแจ้งวสิบสี่ถอนกำลังได้เลยเปลี่ยนเนื่องจากเจอผู้สูญหายเรียบร้อยแล้ว
นี่นะคะพอได้รับข่าวดีทุกคนก็โล่งใจอะค่ะ ก็สื่อสารไปอีกนับร้อยชีวิตนะคะที่เดินเท้าออกค้นหาในป่า ว่าเจอผู้สูญหายแล้วนะคะ
ทีมข่าวคุยกับนายเจริญศรีชินสมาชิกกลุ่มล้อหนามตินเขื่อนเป็นกู้ภัยหล่มสักนะคะ
ก็นำเพื่อนๆที่ขี่รถจักรยานยนต์วิบากมาร่วมช่วยกันค้นหาเขาก็บอกว่าพอรู้ตัวว่าเจอแล้วเนี่ยโอ้โหเขารู้สึกดีใจนะเพราะเขาถือเป็นอีกหนึ่งแรงสำคัญนะคะในการให้ความช่วยเหลือกับทีมค้นหาในครั้งนี้ค่ะ
ทราบว่ามีคนสูญหายในป่าครับ ก็เลย อาสามาช่วยครับครับเป็นห่วงครับ
คุณแม่บอกว่าพอเจอลูกชายแล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่จะต้องเดินสายแก้บนแม่บนไว้เยอะมากค่ะทั้งพระพุทธชินราชสมเด็จพระนเรศวรมหาราชบนเจ้าที่เจ้าทางแม่บอกว่าเดี๋ยวจะเดินสายแก้บนให้ครบค่ะ

หายด้วยต้อง เรารู้รู้ครับผมก็พยายามย้อนกลับมา ให้ไวที่สุดแต่ มัน ร่างกายมันไม่ให้ อืม ก็เลยพักระหว่างทางครับพักนอนพักนอนไปเรื่อย
อะไรไม่ออกเลย อืม ดีใจไหมที่ เอ๊กลับมาด้วยความปลอดภัย
ขอบคุณทุกหน่วยทุก หน่วยงานอะ
เจ้าหน้าที่เราแล้วก็พวกชาวบ้านที่เขาออกติดตาม โอ้โหบุญมาเยอะแยะเลยค่ะ
เจ้าแม่ทัพทิมทักนะ ทักมาบอกว่าเจอตอนเย็นนี้แหละ
หกโมงเย็นเนี่ยเราก็เล่าเฝ้าแต่
คอย ว่ายังไงเนอะเช้านี้ก็โทรไปหาหัวหน้าไป บอกว่า
ไม่รู้จะถูกงูกัดหรือโดนอะไรหรือเปล่า
เป็นห่วงเรื่องของโรคประจำตัวด้วย